เพราะว่าแฟชั่นของคุณชมพู่วันนี้ปังมาก
กล้องไหนคะ กล้องไหนคะ กล้องไหนคะกล้องไหนคะ กล้องนี้นะคะดูซะก่อนค่ะเห็นไหมคะเออทรงพงทรงผมก็

ผ่านมาคุณคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องนอนดึก

ชมพู่อารยาในการเดินเทศกาลหนังเมืองคา
เดินพรมแดงของคุณแม่ชมนะคะ
เขาบอกปีนี้มาแบบลุคแบบหงขาวระหงมาเลยนะคะ
และอย่างที่ทราบกันว่าปีนี้ชมพู่ไม่ได้ไปเดินแบบตัวเปล่าเล่าเปื่อย

ในท้องเนี่ยมีเบบีอายุคันห้าเดือนร่วมด้วยนั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าออกมาประกาศเซอร์ไพรส์กันตั้งแต่หัวค่ำที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับนักแสดงสาวแฟชั่นนิสต้าเมืองไทยชมพู่อารยานะคะ
ก่อนหน้านี้จริงมีกำหนดการคือเดินวันนี้สิบแปดพฤษภาคม
แต่เมื่อคืนจู่เนี่ยมีการเลื่อนกำหนดการขึ้นมาเป็นเดินวันที่สิบเจ็ดนะคะ
หรือว่าวันเปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานครั้งที่

คือวันแรกนี่แหละแล้วคุณชมพู่เนี่ยได้เดินอะคุณคิด
ใช่ค่ะแน่นอนว่าไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
แม้ว่าชมพู่นะคะจะอุ้มท้องลูกแฝดอายุคันห้าเดือนไปด้วย
แต่ว่าความแซ่บก็ยังปังแบบคงเส้นคงวา
วดหุ่นกระชับในเดรสรัดรูปสีขาวนะคะ
วดหน้าท้องนูนเอาให้เห็นกันชัดไปเลยว่าตอนนี้
ฉันท้องอยู่แต่ฉันก็เป๊ะนะคะพร้อมด้วยผ้าคุมไหล่เฟอร์พริ้วลม
ยาวลากพื้นแบบสามเมตรห้าเมตรเลยนะสุดอลังการมาก
ดูแล้วแบบเพอร์เฟคสุดนะคะเรียกเสียงแฟลตได้รัวเหมือนเช่นเคย

ดูภาพแล้วฟังดีคุณได้ยินเสียงอะไรไหม
คือทุกสื่อให้ความสนใจกับชมพู่มาก
นี่ก็ถือว่าเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะที่สาวชมได้ร่วมเดินพรมแดง

คุณสังเกตดีค่ะปีนี้คุณน็อตวิสรุตสามีตามประกบดูแลไม่ห่างเลย

มาเป็นวันที่สองแล้วนะคะกับลุคสุดปังจะปังแค่ไหน

แม้ว่าในปีนี้นะคุณจะไม่มีหนังไทยแม้แต่เรื่องเดียวเลย
ที่ได้เฉิดฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่ทราบกันแหละเรามีชมพู่อารยาค่ะ
ที่ผ่านมาก็ไม่ทำให้เราผิดหวังกันสักวันเลยนะคะ
วันที่สองของคุณแม่ชมค่ะอุ้มท้องลูกแฝดเฉิดฉายในลุคที่แตกต่างจากวันแรกโดยสิ้นเชิงเลย
วันแรกเนี่ยชุดสีขาวคลีนใช่ไหม
แบรนด์ของดีไซเนอร์สัญชาติเบลเยี่ยมค่ะ
โดดเด่นด้วยถุงมือแบบคลาสสิกแล้วก็คัตติ้งเข็มขัดรัดใต้อกด้วย
ดูแล้วเหมือนจะแอบพรางรูปร่างนะคะแต่จริงเนี่ยโชว์ไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ
ล่างเขาบอกมีความเซ็กซี่ด้วยดูช่วงเรียวขานะคะเพราะว่าเป็นทรีทรูนั่นเองนะคะ
และแน่นอนว่าไม่ลืม complete look ด้วยเครื่องเพชรสุดตุ้มประดับ sapphire สีน้ำเงินจาก Chopard เหมือนเดิมค่ะ
อดไม่ได้ต้องหยิบยกมาเขียนบทความอวยความปังของชมพู่นะคะ
นักแสดงจากเมืองไทยที่อุ้มท้องลูกแฝดอายุคันห้าเดือน
มาเดินอวดโฉมบนพรมแดงเมืองคาน
แล้วก็จะได้สร้างนิยามใหม่ของความงามฉบับคนท้องได้ด้วย
ที่ไม่จำเป็นจะต้องใส่เสื้อผ้าใหญ่เพื่อปกปิดท้องนั่นเองค่ะ
จากจะได้โชว์ความงามของคันของเธอด้วยของท้องของเธอนะคะ
รวมไปถึงเป็นการสันเสริญความเป็นเพศแม่ด้วย
ก็ยังทำให้รู้ว่าเธอเนี่ยเอาอยู่ทุกชุดสวยโดดเด่นได้ในทุกอิริยาบทจริงค่ะ

เธอคือดาราฮอลลีวูดคนนึงเลยอะ อย่างนั้นเลยอะใช่ค่ะคุณ
แย่งซีนได้ไม่แพ้กันนะคะก็น่าจะเป็นคนนี้แหละ
คุณพ่อมือใหม่คุณน็อตวิสรุธค่ะ
ตามประกบเทคแคร์ดูแลภรรยาสาวคนสวยอยู่ไม่ห่างเลย
แฟนในโซเชียลเห็นแล้วนะคะก็อดอิจฉาแล้วก็อดแบบเขินแทนไม่ได้ในความน่ารักของทั้งคู่นะคะ
เพราะว่าคุณสามีไฮโซเนี่ยพร้อมตามใจไม่มีขัด
ลงรูปคู่นานทีเขาจะลงรูปและครั้งนี้ลงรูปคู่ด้วย
น่ารักแบบนี้นะคุณเดี๋ยวฉันเชิญคุณน็อตเข้านี่ดีกว่า

สุดลุคที่สามมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
สีบันเย็นโอ้โหอลังการงานสร้างสุดไปเลยนะคะ
บอกว่าชุดนี้นี่แบบอูฟูอาฟ่ามากบอกแบบนี้
จริงต้องบอกว่าคุณแม่คนสวยเนี่ยยังเจิดเฉิดฉายไม่มีดรอป
แม้ต้องเดินประกบกับซุปตาบอลลีวูดนะคะ
ที่จัดเต็มชุดใหญ่อลังการไม่แพ้กัน
เฉดสีก็ยังใกล้เคียงกันสุด
ทำเอาพรมแดงลุกเป็นไฟเลย
งานนี้ชมพู่อารยาค่ะจิกเดรสโอกูตู
จากแบรนด์หรูซูแฮมูราช
โดดเด่นด้วยสีชมพูสดสะดุดตาช็อกกิ้งพิ้งนะคะ
วกกับโครงสร้างชุดขนาดใหญ่

คือดูอย่างนี้ดูไม่ออกเลยนะว่าชีกำลังท้องลูกแฝดอยู่อะคุณ
งานนี้เล่นใหญ่ใส่เต็มกับชุดแล้วคุณแม่
เลยขอมาใส่ซอฟต์ที่เคคอัพเบา
และเครื่องประดับน้อยชิ้นลงจากสองวันแรกนะคะ
โอ้โหดิฉันเห็นลุคของชมพู่ลุคนี้แล้วเนี่ยเมื่อวาน

คือชมพู่เนี่ยรูปนี้หรือว่าในคลิปต่าง
ที่สังคมออนไลน์มีการแชร์กันนะนะคุณค่ะ
จะเห็นว่าชุดมันพองมันฟู
จนทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนชมพู่ไม่ได้ท้อง
คือหุ่นยังดีอยู่เลยแล้วก็ดูเหมือนเจ้าหญิง
ที่เดินบนพรมแดงดูแบบสะดุดตามากเลย
ไม่ว่าจะเป็นลุคไหนนะคุณแม่ชมเนี่ยโอ้โห
คอมพรีตลุคออกมาได้แบบสุดยอดเจิดแล้วก็เฉิดฉาย
เราในฐานะคนไทยนะใบตองเห็นชมพู่ไปเจิดจรัสบนพรมแดงแบบนี้แล้ว

มือค่ะแม่ก็คือแม่เนาะ
ดูความเป๊ะปังอลังการนะของคุณแม่ชมพู่ค่ะ
เดินพรมแดงเมืองคานวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ชมพู่อารยาค่ะเมื่อคืนนี้นะคะตามเวลาห้าทุ่มบ้านเราค่ะ
สาวชมก็หยิบชุดเดรสก่ออกสีครีมทรงชายหางปลานะคะ
อวดหน้าท้องนูนอายุคันยี่สิบสัปดาห์ค่ะ
เสริมความกูตูนะคะด้วยซิลูเอตต่อแคปช่วงอกกับผ้าปักลายยาวสีแดงค่ะ
พร้อมคว้าสร้อยแล้วก็เครื่องประดับสุดหรูเลยจากโชพาดค่ะ
เติมเต็มความสวยสมบูรณ์แบบนะคะด้วยเมคอัพโทนนูดเน้นดวงตาคมเข้ม
ซึ่งต้องบอกว่าคุณแม่ชมเอาอยู่จริงค่ะ
เรียกเสียงแฟลตจากช่างภาพรัวเลยค่ะ
เป็นไงล่ะอลังการสวยเป๊กปังแต่รูปนี้จะเห็นหน้าท้องเนี่ยชัดเจนที่สุดเลยนะคะ
แล้วก็เช่นเคยค่ะคุณเบื้องหลังความงามสง่าของสาวชมพู่ของสาวชมนะคะ
นอกจากบรรดา makeup artist ดีไซเนอร์ costume ผู้จัดการส่วนตัว
แล้วก็โอ๊ยคุณอีกหลายสิ่งนะคะ

ยังเพราะได้กำลังใจดีจากบอดี้การ์ดคนพิเศษด้วยค่ะคุณ
คอยดูแลเทคแคร์ประงบประคบประงมนะ
ตามติดเป็นเงาตามตัวตลอดเลย
วันเต็มเลยของภารกิจเดินพรมแดงค่ะ

ถูกต้องคุณน็อตนั่นเองค่ะ
คุณน็อตนี่ก็โอ้โหสมกับที่เป็นสามีของคุณแม่ชมจริง
แต่งตัวคุณเอ๋ยเนี๊ยบตั้งแต่หัวจะหลดเท้ายกให้คู่นี้เลยนะคะ